เมนูเส้นเอาใจคนรักเส้นเลยนะคะ
วันนี้จะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือบางนมโคท่าสาธุ

จัดว่าเด็ดเลยนะร้านนี้เขาบอกว่า

แล้วก็ใช้กะทิสดทุกวันด้วย

เรียกได้ว่าอร่อยแบบไม่ต้องปรุง
มีทั้งเนื้อและหมูและที่สำคัญเขาแยกหม้อนะจ๊ะ
ส่วนเมนูแนะนำของเขาก็คือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกรสดั้งเดิม
ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนุ่มละลายในปาก ครับ

ไม่ว่าจะเป็นหมูรวมลวกจิ้ม
หมูตุ๋นลวกจิ้มหมูกระโดดชิ้นปิ้ง

มีจ้ามาพร้อมกับน้ำจิ้มลูกชิ้นสูตรโบราณด้วย
ใครสนใจสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้

ก๋วยเตี๋ยวเรือบางนมโค

ส่วนใครจดไม่ทันอยากจะสั่งมาทาน

เอางี้ละกันใครอยากจะให้เราฝากร้านให้
ก็ส่งภาพของร้านคุณมาด้วย

รายละเอียดสินค้าส่งกันมานะครับอินบล็อกกันมาได้
เดี๋ยวเราจะรีวิวให้แบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยจ้า ส่วนช่วงนี้